เราไปดูพื้นที่ที่ประจวบคิริขันกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าก็มีอิทธิพลของพายุปะบึกที่สร้างความเสียหายให้เหมือนกันนะครับ
หลังจากพายุผ่านไปแล้วฝนหยุดตกแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าในพื้นที่มีทรายจำนวนมากเลยนะครับ
ที่ถูกพัดขึ้นมาจากทะเลมาอยู่บนถนนเรียบหาดอ่าวประจวบนะครับ
สุดเป็นอย่างไรบ้างนะครับติดตามจากรายงานสดของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดประจวบคิริขันครับ
อากาศในช่วงค่ำที่อ่าวประจวบจังหวัดประจวบคิวรีขันในขณะนี้
เพราะมีลมเย็นพัดเอื่อยนะครับมาบริเวณริมชายหาด
เรียบกับถนนบริเวณอ่าวประจวบแห่งนี้ครับ
แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนนักท่องเที่ยว
ต่างเดินออกมาบริเวณริมชายหาด
เพื่อที่จะมารับบรรยากาศที่ค่อนข้างเย็นสบายนะครับ
แล้วก็มีการจับกลุ่มนั่งพูดคุยกันตามปกติแล้วนะครับ
ผมได้มีโอกาสไปสำรวจในพื้นที่ชุมชนม่องไล่นะครับ
ซึ่งอยู่ติดกับชายหาดอ่าวประจวบแล้วก็เป็นหมู่บ้านชาวประมง
พบว่ามีทรายจำนวนมากถูกพัดขึ้นมากองบนชายหาด
หลังจากที่มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
พัดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวานนี้ครับ
ชาวบ้านที่นี่บอกว่าเมื่อตอนที่คลื่นสูงนั้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวครับ
และก็น่าจะรุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี
โดยคลื่นที่ซัดขึ้นฝั่งนั้นสูงไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เมตร

แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์นั้นเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ
ทำให้ชาวบ้านนั้นก็คลายกังวล
เพราะสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้วครับ
เอากระสอบทรายมากั้นเพราะว่าน้ำจะไหลมาเรื่อย
แล้วก็จะเข้าไปในในบ้านผม
นะฮะ ก็ต่อเนื่องไปเรื่อยครับ
คืนนี้ ระดับน้ำนี่ ผิวน้ำนะฮะจะ เกือบเท่ากับบริเวณผิวไอ้ฟุตฟุตปาดทางเดินนี่เลยครับ

ครับ ความน่ากลัวก็ก็น่ากลัวครับ
คือมันมันมีมีแต่คลื่นนะฮะไม่มีฝน
นี่เคยเจอพวกพายุลินดาเขาเคยเจอมาแล้วครับ
มันก็จะ ระมัดระวังตัวเองนะฮะแล้วก็จะนำเรือเข้าเข้าฝั่ง
นอกจากทรายแล้วนะครับทะเลยังได้ซัดเอาขยะมาไว้ที่บนหาดทรายแห่งนี้ด้วย
ทำให้บนหาดทรายนั้นเต็มไปด้วยขยะแล้วก็โครนสีดำนะครับ
แต่ทะเลก็ยังไม่โหดร้ายซะทีเดียวครับ
เพราะยังได้ซัดอาหารทะเลที่ส่วนใหญ่เป็นจำพวกหอยให้ชาวบ้านได้เก็บสร้างรายได้
และไว้รับประทานหลังเจอพายุอีกด้วยครับ
สิ่งต่างๆเนี่ยสภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆของเศษมูลฝอยขยะ ที่มาจากผมผมคิดนะ
ผมคิดว่าน่าจะมาจากเรือประมงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ
มาจากชาวบ้านที่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ก็เลยกลายเป็นเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ
ใช่ นอกจากขยะมีอาหารด้วย
ใช่ครับมีอาหารมีพวกหอยพวกอะไรคลื่นจะซัดขึ้นมา
ขณะที่บริเวณถนนเรียบชายหาดอ่าวประจวบนะครับ
ก็พบว่ามีการนำรถแทรคเตอร์มาตักทรายจำนวนมากออกจากพื้นถนน
โดยเทศบาลเมืองประจวบคีริขันนะครับ
เพื่อให้ประชาชนสัญจรไปมาได้ตามปกติ
นอกจากนี้นะครับแรงคลื่นยังได้ซัดขึ้นฝั่งพร้อมกับกัดซ้อริมตลิ่ง
ได้รับความเสียหายรวมถึงต้นสนที่กำลังเติบโตริมหาด
บางต้นก็ถูกคลื่นซัดแบบถอนรากถอนโครนหลายสิบต้น
ขณะที่คลื่นลมในทะเลนะครับก็ค่อนข้างแรง
คลื่นยังสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรทำให้น้ำทะเลมีสีดำขุ่น
ดูแล้วนะครับทะเลยังคงมีความน่ากลัวอยู่มากครับ
หลังจากพายุหายไปนะครับรอยยิ้มรวมไปถึงอากาศที่เย็นสบาย
ของอ่าวประจวบนั้นก็กลับคืนมานะครับ

รายงานจากอ่าวประจวบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ครับก็ที่ประจวบคิริขันนะฮะ